ว่าพายุจะมาอีกไหมในบ้านเรา

วันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมคุณก็สัปดาห์หน้าแล้ว
หวั่นนะฮะว่าพายุอีกสองลูก
มันจะเข้าพื้นที่ประเทศไทย

เขาบอกว่าพายุเตี้ยนหมู่
เป็นพายุลูกแรกที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ไม่นับพายุลูกอื่นที่มันอาจจะพัดอยู่ในทะเลจีนใต้
แล้วมันไม่เข้าเวียดนามไม่เข้าไทยโดยตรง
แต่ว่าเตี้ยนหมู่มันเข้าเวียดนาม
เข้าลาวแล้วก็มาเข้าไทย
ตอนเข้าไทยแม้จะอ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็จะถือว่า
เป็นพายุลูกแรกที่เข้าบ้านเรา

ยังมีพายุอีกลูกในวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม
ข้อมูลนี้นะฮะก็เกิดขึ้นจากการเปิดเผย
ของทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
นายนัทพลนัทธสมบูรณ์นะครับ
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะ
ยังเป็นไปตามคาดการณ์ของกรมอุตุอยู่
การเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทยที่ผ่านมา
คือปริมาณฝนในช่วงเริ่มต้นนะต้องบอกแบบนี้
ในช่วงเริ่มต้นฤดูฝนมากกว่าปีที่แล้ว
แต่ทีนี้พอช่วงกลางฝนมันมาเร็วสลับกับลดลง
ฝนลดลงนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาตกหนักอีกครั้ง
ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้
นะครับแล้วก็จะมีร่องมรสุมคุณผู้ชมถ้าฟังร่องมรสุมเนี่ยเดี๋ยว
สงสัยร่องมรสุมคืออะไรเรียกง่ายว่าร่องฝนแล้วกัน
มันจะมีร่องฝนเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามตุลาคมนี้

จากนั้นก็ต้องติดตามนะครับว่าช่วงวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม
จะมีพายุเข้ามาในประเทศไทยอีกหรือไม่
ซึ่งขณะนี้กรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ระหว่างการเฝ้าติดตาม
พัฒนาการของพายุบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
หากเกิดการก่อตัวเป็นพายุจริงก็ต้องติดตามการเคลื่อนขึ้นฝั่ง
ว่ามันจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนาม
แล้วก็แน่นอนถ้าขึ้นฝั่งเวียดนาม
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศนะคุณ
มันมาแน่นะฮะมันเข้าลาวต่อ
และเสร็จแล้วก็เข้าไทยแน่นอนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะ
จึงยังไม่สามารถประเมินได้
ว่าเจ้าพายุมันจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคมนี้

แล้วมันจะมาขึ้นฝั่งเวียดนามส่งผลต่อบ้านเราหรือเปล่านะครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไป
ถึงเดือนธันวาคมฝนก็จะย้ายแล้ว
ย้ายจากตกในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง

กลายเป็นช่วงฤดูฝนของภาคใต้แล้วนะฮะ

เรื่องของเจ้าพายุที่มันอาจจะเข้าบ้านเรา
เพราะมีกระแสข่าวมาเหลือเกินบอกว่าพายุจะมาอีก สองสาม ลูก
ใช่เรื่องของเรื่องของการพยากรเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าประมาณสองสามวันจะแม่นที่สุด

ก็คือว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการจับตาดู
ถ้าจะให้ทายจากตอนนี้อาจจะไม่แม่นขนาดนั้น